หลังเกิดเหตุทหารที่จังหวัดยะลาถูกทำโทษจนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าจะเร่งสอบสวนข้อเท็จจริง
เมืองต้นก็ได้สั่งขังทหารทั้งหกนายไว้ก่อน
ขณะที่พลทหารซึ่งตกเป็นเหยื่อก็ได้เปิดใจ
ถึงความรู้สึกที่อาสามารับใช้ชาติ
แต่ว่ามาถูกกระทำจนบาดเจ็บไปทั้งตัวและจิตใจครับ

ห้าสอง อำเภอบรรนังสตาจังหวัดยะลา
ก็ยังจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร
หลังถูกนายทหารและในสิบหกคนลงโทษ
พร้อมกับเพื่อนทหารอีกคนคือพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ซึ่งได้เสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลศูนยะลานะครับ
พลทหารฉัดพิสุทธิ์ได้เปิดให้ผู้สื่อข่าวดูร่องรอยตามร่างกาย
พบว่าบริเวณใบหน้าและตามตัวเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและบาดแผล
โดยมีนางจุรายรัฐชุมพันธ์ผู้เป็นแม่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างนะครับ
จุรายรัฐเปิดเผยว่าหลังได้รับแจ้งว่าลูกชายป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก็รีบเดินทางจากบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอเห็นสภาพลูกถึงกับตกใจและเสียใจมากที่ลูกถูกทำร้าย
แต่ยังสบายใจขึ้นมาบ้างเมื่อมีนายทหารไปเยี่ยม
และรับปากดำเนินการกับผู้ที่ทำผิดอย่างถึงที่สุด
ส่วนฝ่ายครอบครัวของพลทหารทรงธรรมวันนี้นางจิตราช่อมณีซึ่งเป็นมารดาได้เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาและแจ้งความดำเนินคดีกับทหารทั้งหกนายข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายลูกชายจนเสียชีวิตจากนั้นได้นำศพพลทหารทรงธรรม
ขึ้นรถของมูลนิธิคอกช้างเดินทางไปยังวัดคงข่าวดี
ตำบลเสาเผาอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

ขณะที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า
สั่งให้กองทัพเร่งสอบสวนข้อเท็จจริง
และยืนยันไม่มีนโยบายให้ใช้กำลัง
หรือความรุนแรงกับกำลังพล
ลงโทษตอนแรกก็ต้องติดคุกกันก่อนแหละนะแล้วสอบสวนข้อเท็จจริงถ้าสอบสวนข้อเท็จจริงมันก็อาจจะมีทั้ง อะไร ปลดออก อะไรงบเหลี่ยมนานอะไรทำนองเนี้ยนะคดี
ไม่เคย ผมข้ามมานานแล้วนะก่อน

ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบก

ล่าสุดต้นสังกัดได้ลงโทษทางวินัย
ขั้นเด็ดขาดนั่นคือจำขัง

ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของหน่วยในพื้นที่

ยืนยันกองทัพไม่ปกป้องผู้กระทำผิด
และไม่ปัดความรับผิดชอบอย่างแน่นอน

กักขังและจำขังครับ